ไปดูซิว่าวันนี้ราคาสินค้าเป็นยังไงกันบ้างจ้า

หมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดแปด บาทต่อฟองมา

กันต่อนะคะกะหล่ำปลีเขียววันนี้อยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ใบกระเพรานะคะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
โหระพา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบก็ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมเลยนะ